คดีการเสียชีวิตของอดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา

ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติมไปแล้ว

ขอเวลาหนึ่งเดือนในการที่จะสรุปสำนวนอีกครั้ง

ส่วนทางด้านคณะกรรมการตรวจสอบการเสียชีวิต
ก็มีการเรียกประชุมเพื่อพิจารณาผลชนสูตรศพอีกครั้งหนึ่ง

นายสมมาตรนาควงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ที่ปฏิบัติงานในวันที่นายธวัชชัยเสียชีวิต
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนนครบานทุ่งสองห้อง
เพื่อไปให้ปากคำเป็นครั้งที่สามค่ะ

ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนด้วยเหมือนกัน
พันธุ์ตำรวจเอกมานะเพาะช่วยผู้กำกับการ
สถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้องบอกว่า
ที่ต้องเชิญนายอุทัยมาสอบปากคำด้วยเนี่ยเป็นเพราะว่า
อุทัยเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีกุญแจห้องควบคุมผู้ต้องหา

ส่วนการสอบปากคำนายสมมาตรเนี่ย
เป็นการสอบปากคำในประเด็นเรื่องของเวลาที่พบเห็นเหตุการณ์
เรื่องประเด็นการเข้าให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น
รวมถึงการแก้มัดปมถุงเท้าค่ะ
เพราะว่าอย่างที่รายงานไปก่อนหน้านี้

ก็ต้องอาศัยคำให้การจากพยานบุคคลนี่แหละค่ะ
เรื่องต้นหลังการสอบปากคำพยานแล้ว

ขอขยายระยะเวลาออกไปอีกสักสามสิบวัน

แล้วก็มารืนนี้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กันยายน

มาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งด้วย

อธิบดีกรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชน

ตรวจสอบการเสียชีวิตของนายธวัชชัย

รวมถึงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน

เพื่อจะมาพิจารณาผลชนสูตรศพ
ของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ

โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ซึ่งถ้าหากว่าข้อมูลทั้งหมดเพียงพอก็อาจจะมีความเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่ชัดเจนออกมาต่อไปได้ค่ะ